เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรหรือยังไงหรือเปล่า
แต่ว่ามันเกิดจากการทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับแฟนตอนที่นั่งรถมาด้วยกันแฟนขับนะฮะแถ
แถวนี้พระรามเก้าเนี่ย ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจ ลงจากรถนะ
แล้วกระโดดสะพานลงมาเลยฮะ เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
คือแฟนนี่ช็อกเลยอะ นี่แฟนสาวฮะ คือคือพอลงมาดูแล้วช็อกเลยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสามที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ท้องที่ของสนมักกษันนะฮะตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
มีชายคนหนึ่งนะครับเสียชีวิตอยู่กลางถนนพระรามเก้า
ฝั่งขาเข้าใกล้แยกตัดถนนประดิษฐ์มนุธรรมนะฮะ
คือสภาพศพนี่ก็จมกองเลือดเลยนะครับแขนขานี่หักหมดเลยนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นกำลังกอดศพร้องไห้เสียใจอยู่เลยนะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก่อนที่จะมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาคลุมศพนะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายภูดิตรัฐศักดิ์สิริอายุสามสิบสี่ปี
เป็นพนักงานฝ่ายขายของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
หลังจากทราบข่าวทางครอบครัวก็เดินทางมาทุกคนก็ร้องไห้เสียใจกันหมด
เพราะว่ามันกระทันหันปัจจุบันทันด่วนมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจทำแบบนี้
แต่จากคำบอกเล่าของแฟนสาวของผู้ตายที่มาด้วยกันนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนเกิดเหตุ นายภูดิตผู้ตายขับรถ
ขับไปรับแฟนสาวที่บ้านพักย่านถนนกรุงเทพกรีธา
เพื่อจะไปบ้านพักของฝ่ายชายที่ถนนพระรามเก้าซอยสิบสาม
แต่พอรับแฟนแล้วเนี่ยขาจะกลับบ้านฝ่ายชายเนี่ย
ฝ่ายหญิงเป็นคนขับรถ ระหว่างทาง ยอมรับว่ามีการทะเลาะกันมาตลอดทาง
แล้วฝ่ายชายบ่นว่าอยากตาย จนมาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นทางยกระดับถนนพระรามเก้าช่วงตัดถนนประดิษฐ์มนุธรรม
เป็นทางยกระดับข้ามไปนะครับ อยู่ด้านบนเลย
มีปากเสียงกันหนักขึ้นเธอต้องจอดรถเลยตอนนั้นแฟนสาวบอก
แล้วฝ่ายชายก็หันมาจูบเธอหนึ่งครั้งก่อนจะเปิดประตูรถลงไป
แล้วก็กระโดดลงไปจากสะพานฮะ ซึ่งความสูงประมาณสิบห้าเมตร
ตกลงไปกระแทกพื้นข้างล่างค่ะนี่ฮะฝ่ายแฟนสาวบอกว่า
อยู่บนรถเห็นแฟนนุ่มกระโดดลงไปเธอช็อกเลยนะครับ
แล้วก็รีบขับรถลงมาดูปรากฏว่าพอมาถึงข้างล่างเนี่ย
แฟนเสียชีวิตแล้ว วันนี้พ่อของผู้ตายแล้วก็แฟนสาว
แล้วก็ครอบครัวไปรับศพนายภูริตออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
ก็แน่นอนว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้าหลังจากนั้นก็นิมนต์พระ
ยังจุดเกิดเหตุเพื่อเชิญดวงวิญญาณนะครับ
กลับไปที่บ้านที่พระรามเก้า ซึ่งก็จะตั้งศพบำเพ็ญกุศลสามวัน
คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกชายเป็นคนดีขยันขันแข็งตั้งใจทำงาน
เป็นที่รักของเพื่อนไม่คิดว่าลูกจะตัดสินใจแบบนี้
ส่วนแฟนนะครับบอกว่ายังช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าแฟนนุ่มก็รักเธอมาก
วันเกิดเหตุมีปัญหาผิดใจกันซึ่งตัวเธอเนี่ยเธอมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่ฝั่งแฟนนุ่มอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันถึงขั้นแฟนนุ่มตัดสินใจลงจากรถแล้วกระโดดลงจากสะพาน
ซึ่งปกติแล้วแฟนนุ่มนิสัยเป็นคนน่ารักโรแมนติกแต่ติดก็คือเป็นคนคิดมากอ่อนไหวง่าย
อันนี้แฟนสาวเขาบอก เวลามีปัญหามักจะโทรหาเพื่อนปรึกษาเพื่อน
ก็เลยไม่เคยได้คุยกันโดยตรง ทุกครั้งพยายามคุยกันดีดีแต่เวลาทะเลาะกันเนี่ย
แฟนนุ่มมักจะคิดว่าตัวเองไม่ดีชอบโทษตัวเอง
คล้ายกับชอบประชดทำร้ายตัวเอง
เคยถามเธอบ่อยว่าถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยจะคิดถึงเขาไหม
แล้วช่วงที่เปิดประตูรถแล้วกระโดดลงไปจากสะพานเนี่ยนะ
ฝ่ายแฟนสาวเนี่ยบอกว่าพอเห็นแฟนนุ่มกระโดดลงไปเนี่ย
เธอยังแบบตะโกนถามไปเลยนะ ว่าทำไมทำแบบนี้
ที่รักทำไมทำแบบนี้เจ็บมากไหม
ตอนนั้นน่ะมองลงจากข้างบนลงไปข้างล่างเนี่ย
ยังเห็นแฟนนุ่มของเขาพยายามชูมือขึ้นมา
แล้วก็แน่นิ่งไปเธอก็รีบขับรถย้อนลงไปเพื่อจะไปดู
ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยแฟนเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
ยุ้ยเชื่อว่าติงติงรักยุ้ยมากแหละ
แต่ยุ้ยก็เชื่ออีกว่า คือถ้าเกิด ตัวเขาเองแบบ รักรักยุ้ยจริง
เขาไม่น่าจะไปแบบนี้เพราะเขาเป็นคนบอกว่าอยากดูแลอยู่อย่างนี้
ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหากันก็เขายุ้ยก็บอกเขาว่า
ไหนบอกว่าจะอยากดูแลเขาแล้วทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

ใช่เพราะเขาบอกว่างั้นก็ขอขอจูบทีนึงละกัน

ถ้ายุ้ยตะโกนไปเขาก็นอนดิ้นอยู่ข้างล่าง
อืมยุ้ยก็แบบเรียกเขาแหละติงติงลี่ตะโกนแบบเสียงดังอะ
ซิลลี่ทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม

แต่ตอนนี้
ตอนนั้นก็แบบไม่ได้แบบมีสติอะไรมาก
เพราะว่าโทรหาโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปแจ้ง

อืม

ระบุว่านายภูดิตก็เสียชีวิตจากร่างกายถูกกระแทกอย่างแรง

ปอดม้ามอวัยวะภายในก็แตกหมดนะฮะ

ส่วนเรื่องนามสกุลรัฐศักดิ์สุริที่จะเหมือนกับนักการเมืองดังคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าก็ขอไม่พูดถึงก็แล้วกัน
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สุดท้ายที่ตะโกนเรียกแฟนนุ่มพยายามจะยกแขนอะไรแบบเนี้ย อืมนะคะ